จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทางครอบครัวผู้เสียหายก็ตามความคืบหน้าคดีนี้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เป็นกรณีคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ถูกผู้ชายวัยห้าสิบสี่ข่มขืน
แล้วผู้ชายคนนี้คือเขาก็รู้จักกับคนในบ้านนี่แหละ

ก็ลงมาด้านล่างแล้วก็ข่มขืนคุณยาย

ตำรวจสืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าหนีไปอยู่ที่กาญจนบุรี
ตำรวจสพไซโยกจับตัวได้แล้วค่ะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่พื้นที่เกิดเหตุก็คือสอนอท่าเรือนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายสมบัติต้นวงหรือในบัตรอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญากรุงเทพใต้ถูกจับแล้วนะคะ
ตำรวจสนท่าเรือก็คุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
เพราะว่าในบัตรคนนี้ไปก่อเหตุข่มขืนคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักชุมชนวัดหัวโค้งย่านคลองเตย
แล้วก็ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปตำรวจจับตัวได้ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาลูกสาวของผู้เสียหายก็มาดูตัวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
จากการสอบปากคำนายสมบัติเบื้องต้นตอนนี้ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุไม่ได้ข่มขืนคุณยาย
แล้วก็อ้างว่าที่เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่ได้หนีอะไรใครนะ
แต่ต้องการที่จะไปบวชไปบวชเป็นพระในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอไซโยก
ไม่ได้ไปหนีความผิดอะไรเพราะปกติเป็นคนชอบสวดมนต์อยู่แล้วเขาอ้างแบบนี้ค่ะ นะครับ แล้วไปทำอะไรที่ไซโยกอะฮะ จะไปบวชครับผม จะไปบวช จะจะหนีไปบวช หนีไปบวชเพราะอะไรครับ รู้สึกผิดหรืออะไรฮะ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกผิดครับเพราะว่าผมตั้งใจไปบวชจริงๆครับ อ้าว เป็นคนธรรมะธรรมโมเหรอฮะ ครับผมว่าสวดมนต์ทุกวันนะครับ เนี่ยเขาก็อ้างแบบนี้นะคะ
ลูกสาวของคุณยายผู้เสียหายเขาก็ไปที่สอนอท่าเรือด้วยนะ
เป็นลูกสาวคนเล็กนะคะซึ่งก็บอกว่าปกติตัวเองไม่ได้อยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ที่บ้านหลังนี้จะมีพี่สาวกับพี่เขยเป็นคนดูแลแม่ซึ่งแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
หลังเกิดเหตุแม่ยังมีอาการภาวะเหม่อลอยร่างกายก็ซุดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ก็ถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ลูกเนี่ยบอกว่าลูกเจ็บปวดมากนะที่เห็นแม่ต้องมาเป็นแบบนี้ต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ
แม่เล่าว่าในวันเกิดเหตุนายสมบัติซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่เขยซื้อเหล้ามาดื่มกับพี่เขย
ตอนนั้นเนี่ยพี่สาวกับพี่เขยทะเลาะกันอยู่ชั้นสองก็ไม่ได้สังเกตว่านายสมบัติทำอะไร
ก็อาศัยจังหวะที่คนในบ้านเผลอเนี่ยแหละค่ะลงไปข้างล่างข่มขืนแม่ที่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ย
แม่บอกว่าแม่ยังหวาดภาวะอยู่เลยเวลาเล่าเหตุการณ์ให้ลูกฟังร้องไห้ตลอดนะคะ
แม่เล่าว่านายสมบัติบีบคอใช้ผ้ายัดปากไม่ให้ร้องใช้มือทุบตีทำร้ายร่างกาย
นายสมบัติก่อเหตุเนี่ยแม่เองพยายามร้องขอชีวิตแต่นายสมบัติไม่ยอมหยุดแล้วก็ขู่ด้วยว่าห้ามบอกใคร
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะฆ่าให้ตายแล้วก็จะข่มขืนลูกสาวด้วยขู่แบบนี้ค่ะ
พอข่มขืนเสร็จนายสมบัติยังแบบเนียนเดินไปอาบน้ำในห้องน้ำบ้านเขานะ
แล้วก็ค่อยเดินออกจากบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของแม่ยังย่ำแย่มากยังหวาดกลัวอยู่ไม่อยากอยู่บ้านหลังเดิมแล้วนะคะ
ต้องหนีไปนอนที่อื่นไม่อยากจะกลับมาบ้านหลังนี้บ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ก็มีกำลังใจจากลูกหลานอาการก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวเสียใจมากแล้วก็รับไม่ได้หลังจากนี้ก็ต้องเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจของแม่ให้กลับมาเป็นปกติ
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยลูกสาวบอกว่าไม่ขอพูดถึงแล้วไม่ต้องมาขอโทษอะไรนะไม่ต้องการ
ไม่ต้องการคำขอขมาลาโทษอะไรทั้งสิ้นแค่อยากจะให้ได้รับโทษที่หนักที่สุดค่ะ

เรารับไม่ได้แต่เราไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเขาเป็นอะไร
เราคิดว่าเขาซุดเร็วมากซุดเร็ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเออเดี๋ยวไปรับกลับบ้านมาอยู่กับหลาน
ก็ยังปกติคือมันไม่น่าจะมีสาเหตุที่ว่าแบบ
ที่อยู่ดีแม่สุดเราเราไปรับเขาคือเขาเหมือลอยเหมือนเขาช็อกตาเขาเบอร์เหมือนเขาสมองเขาไม่ค่อยตอบรับ
คือแปลกใจก็ยังไม่มีสาเหตุจนจนให้น้ำเกลือ เจาะเลือดทุกอย่างให้ยาฆ่าเชื้อ
คือดีขึ้นวันที่สามคุยกับเราทางโทรศัพท์ปกติ
คุยกันปกติเลยถามนู่นนี่นั่นแม่ดีขึ้นคือเขาพูดเหมือนคนลิ้นไก่สั้นคือยังไม่ได้เต็มที่เขาบอกมาคำนึงว่ามันข่มขืนแม่
เราเราอึ้งเลยแล้วเราเลยก็ถามว่าใคร เขาบอกมันชื่อไอ้บัตรเพราะคนแบบนี้เอาไว้ในสังคมไม่ได้คือออกมามันก็ต้องทำอีกอะ
เพราะว่าคนแบบนี้มันไม่จิตจิตไม่ปกติเพราะว่าเราหนึ่งเราเราที่เรารู้มาคือมีเด็กพิการด้วย
เราก็รับไม่ได้แล้วมาเจอกับแม่เราอะไรอย่างนี้
ก็บอกตรงคืออยากถ้าเอาจริงอยากให้ใช้กฎหมู่เลยคนแบบนี้
มันไม่มีความสำคัญจริงถ้าตายไปบอกเลยว่าไม่มีการอโหสิเด็ดขาด
อย่างที่ลูกสาวของผู้เสียหายพูดว่าในบัตรคนนี้ไม่เข็ดจริงนะ
เพราะตรวจสอบประวัติไปแล้วเนี่ยหลายคดีอะประวัติมีคดีเยอะเลยแล้วก็ทำผิดแล้วผิดอีกเนี่ย
ก็เมื่อวานที่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปแถวย่านชุมชนเนี่ย
ในบัตรเนี่ยคนในชุมชนรู้หมดนะว่าเสพยาเสพติดเข้าออกคุกหลายครั้ง
ไปดูห้องพักที่ไปขอเพื่อนอีกหลังบ้านบ้านเขาอยู่ติดกับบ้านของคุณยาย
ไปขออยู่กับเพื่อน แล้วเข้าไปดูบนห้องของในบัตรเนี่ยนะในสมบัติอะหนังสือโป๊เต็มเลย ใช่
ใช่นะแล้วก่อนหน้านี้ อุปกรณ์เสพยาอะไรเต็มเลย
ทำเป็นเนียนไงไปดูแลคุณยายผู้เสียหายไปป้อน ข้าวไปบีบไปนวด ใช่
คืนวันที่สิบเจ็ด ก็ไม่รู้กันไง เพราะข้างบนก็ตุบตับตุบตับอะไรกันอยู่ ค่ะ
พอวันที่สิบแปด เห็นแม่เนี่ยชักเกร็ง คืออาการ
เหมือนที่ลูกสาวบอกพาไปโรงพยาบาลจนคุณยายเขาหายเขาดีขึ้นระดับหนึ่งอะ

ใช่เขาถึงบอกได้ว่าถูกคมขืน
ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะภายในชุมชนวัดหัวโค้ง
แล้วก็ไปพูดคุยกับเลขาชุมชนนางสาวพรเพ็ญผ่องอำภัย
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักกับนายบัตรสี่สิบกว่าปีแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมานายบัตรหรือนายสมบัติคนนี้เสพยาเสพติดมาตลอด
มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
ก่อนเกิดเหตุนายสมบัติก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในชุมชนได้แค่เจ็ดวัน
ย้ายกลับมาอยู่เจ็ดวันก็มาก่อเรื่องเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้นายสมบัติมาบีบนวดมาป้อนข้าวป้อนน้ำให้คุณยายผู้เสียหาย
ทำอยู่แบบนี้สองวันแล้วก็มาข่มขืนคุณยายอะดูสิ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายสมบัติคนนี้ให้เด็ดขาดนะคะ
เพราะถือว่าเป็นภัยต่อชุมชนและเป็นภัยต่อสังคมด้วยค่ะ
แต่ถ้ามันมาบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยพี่บัตรมาป้อนน้ำป้อนข้าวแม่หนูนะ
พี่ก็จะบอกมันว่าเฮ้ยระวังนะมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
พี่จิ๊บก็จะบอกมันแต่มันไม่ได้บอก
เขามาป้อนข้าวป้อนน้ำคุณยายบ่อยไหมคะ
ป้อนได้สองวันก็ก่อเหตุเลย
คือพอเห็นหน้าพี่บัตรเอาพูดไงพอเห็นหน้าพี่บัตรเนี่ยปุ๊บ
แฟนพี่อยากจะบอกเลยเจี๊ยบอย่าเดินเข้าซอยดึกนะพี่ไอ้บัตรมันออกมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเดินก็ต้องมีคนเดินเป็นเพื่อน
เขาเป็นภัยสังคมนะน้องพี่อยากให้เอาเขาไปนานนาน
แล้วพี่อยากให้เขาไปรักษาพี่ว่าเขาเป็นโรคจิต
เขาเป็นโรคจิตแน่เพราะอยากให้เกิดลายต่อต่อไปเลยขอให้จบอยู่ที่ยายเถอะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าคนที่ป่วยเป็นออทิสติก
คนแก่คนเท่าคนป่วยติดเตียงเนี่ยโดนมาหลายคนแล้ว
ขนาดหลานสาวตัวเองเนี่ยหลานสาวของผู้ต้องหาเนี่ย
ในสมบัติเนี่ยยังบอกว่ายังเคยเกือบถูกข่มขืนอะ
หลังก่อเหตุนะครับนายสมบัติหนีไปที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งนายอภิรักษ์วันดีผู้ดูแลวัดรุ่มสุ่มที่อำเภอไซโยก
ที่นายสมบัติอ้างว่าจะไปบวชเนี่ยบอกว่าเช้าช่วงสายวันเสาร์ที่ผ่านมา
คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนพานายสมบัติมาขอบวชกับเจ้าอาวาสที่วัดที่กาญจนบุรีนะครับ
วัดรุ่มสุ่ม ซึ่งทางวัดก็ได้ซักถามประวัติว่าเคยต้องคดีอะไรมาหรือไม่
นายสมบัติบอกแค่ว่าเคยถูกจับคดียาเสพติด แต่ว่าพ้นโทษมาแล้ว
ก็สังเกตพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไว้แล้วก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี
จะเอายังไงต่อไปคืนให้บวชให้อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะพลอยมีความผิดกันไปด้วย
จนกระทั่งเช้าวันจันทร์ตอนตีสามนะฮะก็มีตำรวจชุดสืบสวนมาที่วัดพอดี
เหมือนกับได้เบาะแสมามาสอบถามหานายสมบัติ
ทางวัดก็เลยแจ้งไปแต่ว่าตอนนั้นนายสมบัติไหวตัวทันหลบหนีออกจากวัดไปก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ออกค้นหารอบวัดนะครับก็ไม่เจอเพราะว่าตีสามมันยังมืดอยู่
จนกระทั่งรุ่งเช้ามีชาวบ้านไปเห็นก็แจ้งตำรวจจนสามารถจับตัวนายสมบัติเอาไว้ได้
แล้วก็มาส่งต่อให้กับสอนอท้องที่ที่กรุงเทพ
ความคืบหน้าคดีนะครับพลตำรวจรีมงคลวรุณโนภูมิครับการตำรวจนครบาลห้าบอกว่า
เรื่องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงผู้เสียหาย
เพียงแต่เข้าไปบีบนวดให้เท่านั้น และไม่ขอให้การใดเพิ่มเติม
หลังจากนี้ก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของคุณยายผู้เสียหาย
ซึ่งคาดว่าผลจะออกมาอีกประมาณสองสัปดาห์ว่ามีการถูกกระทำชำราวจริงหรือไม่
ยังไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
เนื่องจากผู้ต้องหาปฏิเสธ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเอาตัวไปตรวจปัสสาวะว่ามีสารเสพติดหรือไม่
แล้วก็กำชับให้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบคดียาเสพติดคดีอาชญากรรมอื่นๆในชุมชนคลองเตยให้เพิ่มมากขึ้น
จากการตรวจสอบนะคะพบว่าตัวผู้ต้องหามีประวัติต้องโทษในเรือนจำมาแล้วกว่าแปดครั้งคุณผู้ชม
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะคะต้องโทษคดีเกี่ยวกับเพศ
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต้องโทษข้อหารักทรัพย์และบุกรุก
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต้องโทษคดียาเสพติด เนี่ย ครับ
ไล่มาเรื่อยเนี่ยค่ะหลายคดีมาก เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำถ้านับรวมแล้วเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่
เก้าแล้วนะคะ ถือเป็นบุคคลที่ตำรวจเฝ้าระวัง ครับ
แล้วก็มีข้อมูลอยู่เพราะว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ในลักษณะของเป็นทั้งผู้ค้าและผู้เสพหลายคดีเลยคุณผู้ชม โอ้โห
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะจากการตรวจค้นห้องพักของนายสมบัติเนี่ย
มีหนังสือโป๊เพียบเลยมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดอีกเพียบเลย
ก็เลยคาดว่าช่วงเกิดเหตุนายสมบัติน่าจะไปเสพยามาก่อน
แล้วถึงมาลงมือก่อเหตุนะคะ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืน ครับ
กระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ตัวนายสมบัติไปสอบปากคำแล้วก็ทำการฝากขังต่อไปค่ะ

จนชินหรือเปล่าหรือยังไงไม่กลัว

รู้สึกว่าเข้าคุกก็เหมือนกลับบ้านไปเจอเพื่อนใช่ไหม
และคดีพวกนี้เนี่ยโดนโทษไปไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ออกมา
ก็เลยทำให้คนที่เขาเคยต้องโทษ
เคยเข้าคุกออกมาอยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมเนี่ย ที่เขาทำได้เนี่ยก็มี แต่ ก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เขาแบบถูกหวาดกลัวไป ค่ะ ใช่ ค่ะ
หมดใช่ไหมเพราะว่าพอไปเจอพวกนี้เอาอีกแล้วนี่เอาอีกแล้วเนี่ยมันเข้าคุกเดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวมันก็มาทำเหมือนเดิมอีก

ที่เขาตรวจสอบประวัติคนที่จะมาบวช

จะได้เป็นกรณีตัวอย่างเพราะหลายคนเนี่ยพอก่อเหตุ
แล้วก็หนีไปบวชหนีไปบวชอะไรแบบนี้นะคะ